คุณผู้ชมครับเกิดเหตุชายอายุประมาณ สี่สิบ ปี

มีรอยมีดปาดคอยาวลึกถึงหลอดลมนะครับ
เพื่อนใกล้ชิดเปิดเผยออกมาว่า
ผู้ตายก่อนหน้าที่จะ
ไม่รู้ว่ายังฆ่าตัวตายหรือว่าจะเป็นฆาตกรรม
ตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนอย่างเข้มข้นนะครับ
แต่ว่าคนใกล้ชิดของผู้ตายบอกว่า
ผู้ตายเคยบ่นบอกว่ามีคนจะมาทำร้าย
แล้วก็อยากตายเพราะเบื่อชีวิต

เหตุการณ์เริ่มต้นจากช่วงสายเมื่อวานนี้นะครับ
นายประดิษฐ์เวียงคำซึ่งเป็นผู้สิทธิ์ข่าวท้องถิ่น

ไปพบศพนายภัยบูลพรมายหรือแมนอายุ สี่สิบ ปี

แขวงบางประกอบเขตราชบุรณะกรุงเทพมนคร

จึงเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
จากการตรวจสอบพบศพนายภัยบูล

ปาดเข้าที่บริเวณลำคอเสียชีวิตมาแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
ตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ส่งศพของนายภัยบูลไปชนะสูตร
ที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะครับ
ต่อมานายประดิษฐ์เวียงคำหรือว่าเอ

และเป็นเจ้านายของนายแมนผู้เสียชีวิต
ได้เดินทางไปให้การกับตำรวจ

ก็จะมีนายแมนอาศัยอยู่ที่ชั้นหนึ่ง

ก็เห็นว่านายแมนผู้เสียชีวิตกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่

สักพักนายแมนมีอาการมืนเมา
และแมนก็พูดขึ้นว่าจะมีคนมาทำร้าย
อยากตายเบื่อชีวิตเพราะถูกตามปองร้ายเหลือเกิน
นายเอเจ้าของบ้านก็เลยบอกผู้ตายบอกว่า
อย่าคิดสั้นแล้วก็ไล่ให้กลับขึ้นไปนอนซะ
แต่พอรุ่งเช้านะครับเมื่อเจ้าของบ้านคือนายเอลงมาจากชั้นสาม
ก็เห็นที่หน้าห้องน้ำมีผ้าผูกไว้ในลักษณะเหมือนเป็นบ่วง
และที่พื้นก็เห็นนายแมนนอนจมกองเลือด
ลำคอมีรอยถูกปาดคอนะครับ
แล้วก็มีเศษขวดเบียร์ที่มีลักษณะเป็นปากฉลามตกอยู่

คือเดิมทีพนักงานสอบสวนสนราชบุรณะยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายเอหรือว่าเจ้าของบ้านนะครับ
ก็ต้องสืบสวนในทางลึกหน่อย
ตอนแรกก็ตั้งประเด็นไว้โอ้โหทั้งฆาตกรรมหรือจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือประสาทหลอนจริงเนี่ยนะครับ
แต่ว่าก็มีพยานแวดล้อมที่ให้การตรงกับนายเอเจ้าของบ้าน
โดยเฉพาะนางสาวแนนพรมายน้องสาวผู้ตาย
เดินทางมาที่สนราชบุรณะให้การกับตำรวจเช่นกันนะครับ

เพราะรู้ว่านายแมนพี่ชายมีการป่วยทางจิต

ตำรวจก็เลยนอกจากสืบสวนเข้มข้นเรียบร้อยแล้ว
สรุปว่าคดีนี้เป็นคดีฆ่าตัวตายนะครับ
ด้านเพื่อนบ้านก็ยืนยันว่านายแมนมีอาการป่วยทางจิตจริง

นายแมนเคยมาบอกว่าช่วงนี้

แต่น้ำฝนที่ตกลงมาจากฟ้า
ไม่ใช่น้ำฝนธรรมดาธรรมดา และก่อน
พบศพ เพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยฮะบอกว่าก็ไม่ได้ยินเสียงแปลกอะไร
ไม่ได้ยินเสียงใครทำร้ายอะไรกันนะครับ

คิดไม่ถึงว่าอาการประสาทหลอนของนายแมนเนี่ย
จะรุนแรงถึงขั้นทำร้ายตัวเอง

แล้วก่อนเกิดเหตุเจออะไรแปลกแบบมีการทะเลาะกัน
มีไหมไม่ทุกคนก็

คนที่อยู่ด้วยเขาคอยด่าคอยว่าไม่ให้กินเหล้าเยอะ

เขาไปกินสะสมเยอะ
อาทิตย์หนึ่งทั้งอาทิตย์นี้ไม่

ไม่ผมนึกว่าแบบทะเลาะกันกับลุงคนที่อยู่ ไม่

นี่ทั้งเมื่อวานเขาก็อยู่ทำงานอย่างนี้ทั้งวัน
มันก็เรียกยายยายเขาก็จะไปข้างนอกเขา
ตาเออะยายฝากดูบอกแมนหน่อยนะ
ก็สงสารเขานะตื่นมาอุ้ยไม่คิดว่าแบบแมนจะทำตัว

ไม่คิด

ยาใส่เขาก็ดียายนู่นนี่นั่นนะ
มานานแล้ว โอ้เขากินมานานแล้วแต่เขากินทุกวันก็
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจจะได้ส่งศพนายภัยบูลพรมายหรือนายแมนไปตรวจที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช
แล้วก็จะให้ญาตินั้นติดต่อรับศพในวันนี้ต่อไปนะครับ